ก็มีการนัดรวมตัวกัน แล้วก็มีการแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์กันหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ ที่กรุงเทพเองเนี่ยก็จะมีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตรงนั้นนี่อยู่กันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่เห็นบอกว่าจะยุติกันประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆใช่ไหมคะ ครับ อ่าครับ
รวมถึงที่เชียงใหม่ก็เหมือนกันนะคะ ที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีการนัดรวมตัวแสดงสัญลักษณ์เขาบอกว่าเป็นด้อมส้ม ผูกโบสีส้มทั่วเมือง มีการจุดเทียนแล้วก็เผาดอกไม้จันทร์เป็นการแสดงสัญลักษณ์ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์บานปลายอะไรค่ะ
คือเขาอยากจะแสดงสัญลักษณ์ในกรณีที่คุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลเนี่ย
ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไม่ถูกเสนอชื่อ

แต่ก็ต้องย้ำว่าเหตุการณ์ก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย
คือไม่ได้มีเหตุการณ์ลุกลามบานปลายอะไรนะคะ
ส่วนจอเล็กทางขวาเนี่ยคือภาพบรรยากาศตอนนี้

โดยที่เชียงใหม่เองเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเขาเริ่มกิจกรรมมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
จากการผูกโบสีส้มตามจุดต่าง
จนกระทั่งสี่โมงเย็นผู้ชุมนุมทั้งนักศึกษาอาจารย์
แล้วก็กลุ่มคนที่มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย
เขาก็มารวมตัวกันที่ประตูท่าแพร
สลับผลัดเปลี่ยนพูดผ่านลำโพง
เป็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกกตและสว.
รวมถึงสิทธิประโยชน์แรงงานไทยนะคะ ครับ
คุณวันดีรัฐด้วงหนึ่งในผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้บอกว่า
ตั้งใจจะมารวมตัวกับเพื่อนหลายคน
ส่วนตัวมองว่าอยากให้สวฟังเสียงประชาชนหน่อย
แล้วก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับคุณพิธาด้วย
ส่วนความรู้สึกหลังรู้ว่าคุณพิทาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
น้ำตาไหลเลยนะคะบอกว่าก็เสียใจที่ผลออกมาเป็นแบบนี้
พร้อมที่จะยอมรับแหละ แต่ไม่ยอมแพ้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งอะรอนานมากเลยอะแต่ทำไมฝั่งประชาธิปไตยฝั่งของ ก้าวไกลเพื่อไทยอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงเร็วอะไรขนาดนั้นก็คือยังไม่แล้วยัง
กนายกพิธายังไม่ได้ไปนายกพิธาเนี่ยยังไม่ได้ไปเขายังไม่มาถามเลยว่าเออหุ้นผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อะไรเลยก็ตัดสินเลยอย่างเงี้ยมันมันเร็วเกินไปจะอยากเห็นประเทศเปลี่ยนแปลงเนาะอยากเห็น ความเจริญของลูกหลานเนาะเราก็อายุห้าสิบกว่าแล้วเนาะเราก็สู้มา
เราก็อยากให้ประเทศเดินไปข้างหน้าไม่ใช่แบบเป็นเต่าล้านปี
ให้มีแต่คนแก่หายใจก็ยังหายใจไม่ได้อย่างนี้
ส่วนอาจารย์ทัศนัยเศรษฐเสรีนะคะอาจารย์ภาควิชาสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อ
คณะวิจิตศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ก็มาร่วมกิจกรรมด้วย
ก็บอกว่าที่มาคืออยากจะมาแสดงจุดยืนประชาธิปไตย
เชื่อว่าอนาคตการเมืองไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ ยี่สิบกว่าล้านเสียงเนี่ยมันแสดงถึง แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยที่มันเปลี่ยนไปมากแล้วจากนี้ต่อไปเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่พยายามที่จะฉุดลั้งไอ้การเมืองไทยสังคมไทยและประเทศ
ศไทยให้อยู่ในสถานะเดิมเนี่ยมันเป็นโครงการที่เป็นไปไม่ได้สำนึกของคนรุ่นใหม่สำนึกของคนปัจจุบันไม่ใช่คนรุ่นใหม่หมายถึงคนที่มีอายุน้อยเพียงเท่านั้น
ทุกคนในสังคมนี้เนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลงและสิ่งนี้มันจะเดินหน้าต่อ
ไม่ว่ารัฐสภาจะหยุดชะงักยังไงก็ตาม
ส่วนบรรยากาศที่หน้าคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็มีการติดป้ายข้อความนะคะ เขียนว่า
ก็คืออยากให้เคารพในเสียงของประชาชนด้วยนะคะ ครับ ซึ่งก็เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์อีกจุดหนึ่งนะคะ
ที่หน้าอาคาร หน้ามหาวิทยาลัยพะเยาตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาค่ะ มีผู้ชุมนุมมารวมตัวกันจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาธิปไตย
และส่งเสียงถึงสวที่ไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกนะคะ ก็มีการผลัดเปลี่ยนพูดผ่านเครื่องขยายเสียง
แล้วก็มีอดีตผู้สมัครสอสอพรรคก้าวไกลทั้งสามเขตของจังหวัดพะเยามาร่วมชุมนุมด้วย
ก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันไปโดยที่ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นค่ะ ครับ